เรื่องต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันค่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ยบางครั้งเราก็คิดด้วยนะทำไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
จ้าเอ๋ตัวเอง

แล้วทำไงอะดีนะมีภาพกล้องวงจรปิด

ไม่ดีกว่าไปดีกว่า ขับหนีไปเลย

ใช่ หมามีประกันหรือเปล่า

แต่นี่เจ้าของเขาก็วิ่งมาปอบประโลมจิตใจนะ
โอ้โหหนูเอ้ยเพื่อนเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
คือเขาคงพาหมาเดินเล่น
แล้วมันก็คงคึกอะคือโกเด้นแน่นอนอะพันนี้

คุณจะคิดไหมว่าวันหนึ่งคุณเดินออกจากบ้านมา

แต่ล้มไปน่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมยังไงก็ระแวดระวังกันดีเนอ

หมาไปเคมแล้วเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่
ไม่ใช่รถเปลี่ยนกระจังหน้า

ก็ไปชนซะเต็มขนาดนั้น

ถ้าไปไหนมาไหนใช้สติกันด้วยนะ